วันนี้มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่ศรีสะเกดนะครับ
ชายคนหนึ่งจะเหยียบเบรกเพื่อจอดรถกระบะข้างทาง

ก็เลยพุ่งชนรถที่อยู่ด้านหน้าหกคันรวด
อุบัติเหตุในครั้งนี้ทำให้มีผู้บาดเจ็บสี่คนนะครับ
จำนวนนี้อาการสาหัสหนึ่งคน
ไปติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ ตำรวจเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุหน้าตลาดศูนย์การค้าถนนขู่ขันอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ ที่เกิดเหตุพบรถกระบะโตโยต้ารีโวสีบรอนเทาพุ่งชนรถยนต์อีกหกคันได้รับความเสียหายและมีผู้บาดเจ็บสี่คน หนึ่งในนั้นเป็นหญิงวัยสี่สิบปีถูกเฉี่ยวชนได้รับบาดเจ็บสาหัส คนขับรถกระบะโตโยต้า
เหตุกำลังขับรถไปทำธุระในตัวเมืองแต่ขณะเลี้ยวเข้าถนนในตลาด

หลังเกิดเหตุเจ้าของรถกระบะประสานเจ้าหน้าที่ประกันภัย
กล้องวงจรปิดภายในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งย่านรังสิตจังหวัดปทุมธานี
บันทึกภาพขณะที่ลูกค้าสองคนยืนอยู่ประตูทางเข้าห้าง
แต่แล้วก็เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น
จู่ร่างของชายคนหนึ่งตกลงมาจากฝ้าเพดาน
แทกกับพื้นเสียชีวิตจมกองเลือด
วิดโดนลูกค้าทั้งสองคนที่ยืนห่างออกไปเพียงไม่กี่ก้าว
หลังเกิดเหตุตำรวจสพคูคศเข้าตรวจสอบพบว่า
ผู้เสียชีวิตคือนายอนันต์จันหมออายุ ยี่สิบเก้า ปีชาวร้อยเอ็ด

ซึ่งจากการสอบสวนนายวิทยาแสนใจอายุ สี่สิบ ปี
หัวหน้างานรับเหมาเดินระบบไฟฟ้าภายในอาคารห้างดังกล่าว
ระบุว่าผู้ตายเพิ่งเข้าทำงานเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา
ก่อนเกิดเหตุขึ้นไปเดินสายไฟบนฝ้าเพดานที่มีความสูงจากพื้นประมาณ แปด เมตร
โดยไร้อุปกรณ์ความปลอดภัยแล้วพลัดตกลงมาเสียชีวิต
ขณะที่ตำรวจสพพเนียดเข้าตรวจสอบสภาพศพนายบุญเกื้อกรงทองอายุ สามสิบสาม ปี
ที่นอนเสียชีวิตบนชั้นสองของบ้าน ในพื้นที่ตำบลดงมรุมอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรี
ตามร่างกายไม่มีบาดแผลใดๆและไร้ร่องรอยการต่อสู้
แต่ผู้เสียชีวิตใส่หูฟังโทรศัพท์มือถือที่เสียบปลั๊กชาร์จแบตเตอรี่เอาไว้
ซึ่งปลั๊กไฟชำรุดเสียหายจนเห็นสายทองแดงที่อยู่ด้านใน
แพทย์ที่ร่วมตรวจสอบสภาพศพสันนิษฐานว่า
นายบุญเกื้ออาจเสียชีวิตจากการถูกไฟฟ้าช็อต
ซึ่งเหตุการณ์นี้ถือเป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่ชอบใช้โทรศัพท์มือถือ
ขณะชาร์จแบตเตอรี่เป็นอย่างดี